นี้นะคะตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงถูกฆ่าตายอยู่ในห้องน้ำบ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่สิบสี่อำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสงวนดามทองอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นชาวบ้านหมู่เก้าตำบลหลักเขตอำเภอเมืองบุรีรำ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นบ้านของในเลียมและนางอดสองสามีภรรยาบ้านหลังนี้นะคะ
นายสงวนผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะสภาพศพคือนอนตะแคงอยู่ข้างโถส้วม
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขายาว
แต่ว่ากางเกงเนี่ยค่ะถอดลงมาอยู่ที่บริเวณขาช่วงล่าง
พื้นห้องน้ำมีเลือดเต็มเลยนะคะ
ส่วนผนังก็เต็มไปด้วยรอยเลือดเป็นภาพที่น่าสยดสยองจริง
สภาพศพถูกของมีคมฟันหลายจุดจุดที่ใหญ่ที่สุดคือที่ไทยทอย
ถูกฟันยาวถึงใบหูคือเหมือนกับหูซ้ายอะค่ะ
ถูกฟันมาจนถึงหูไปหูขาดอะนี่นะคะ
รอยฟันที่ไหล่ที่แขนซ้ายแล้วก็ที่หลังอีกสี่จุด ตามตัวมีพริกป่นเต็มตัวเลยค่ะ
เสื้อผ้าก็เลอะพริกป่นพื้นห้องน้ำก็มีพริกป่น
กระจายทั่วพื้นเลยนะคะ ที่ประตูห้องน้ำมีรอยถูกงัดด้วยของแข็ง
กรอนประตูหลุดเจ้าของบ้านค่ะ
อดอายุห้าสิบสามปีบอกว่าเมื่อวานตอนประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
สงวนดื่มเหล้ามาจากร้านค้าใกล้ใกล้บ้านเธอแล้วก็เดินมานั่งเล่นที่ใต้ถุนบ้าน
สักพักก็ออกไปใหม่ต่อมาประมาณทุ่มนึงนะคะ
สงวนมาขอดื่มน้ำที่บ้านเธอก็ให้ไปดื่มในครัวหลังบ้าน
ซึ่งก็อยู่ข้างข้างห้องน้ำจากนั้นตอนตีห้า
อดบอกลงมาเข้าห้องน้ำโอ้โหต้องตกใจเพราะว่า
เห็นว่านายสงวนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำค่ะ ขอขอน้ำกินน้ำกระติกด้วยนะ จ้ะ ขอน้ำกินยายก็เอาข้าวขึ้นไป บนบ้านไปกินบนบ้านยายก็เอากระติกขึ้นไป กินเสร็จยายก็ไม่รู้เรื่องไปไหนไปไหนยายก็ไม่รู้ตาขึ้นไปก่อนแล้ว
เอาเข้าไปให้จ๋ากินข้างบนบ้าน แล้วยายลงมาเอาน้ำ
ไปไหนไปไหนยายก็ไม่รู้ใครทำใครไม่รู้หรอก

คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าฟังคำให้การของเจ้าของบ้าน
สองสามีภรรยาคู่นี้มันฟังดูแปลกค่ะ
ตำรวจเลยขอสอบปากคำเพิ่มนะคะเป็นแบบหลายชั่วโมง
สุดท้ายสองสามีภรรยาคู่นี้ที่เป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าคนก่อเหตุคือหลานค่ะหลานอยู่บ้านติดกัน
ชื่อว่านายสิทธิศักดิ์สุระรำอายุสี่สิบสี่ปีนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยไปจับตัวนายสิทธิศักดิ์นะคะ นายสิทธิศักดิ์รับสารภาพ
ว่าลงมือฆ่าเองสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
กินเกือบหมดแล้วผมยังเห็น อืม

แขนอันเก่ายังคาอยู่ อืมแล้วทำไมต้องมีพริกในที่เกิดเหตุเพราะอะไร ต้องการเพราะว่ามันมันทำให้ผมมันเจ็บผมก็เลย
ให้มันแสบ แสบ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคาถาอาคมมีไหม ไม่มีต้องการให้เขาแสบ เจ็บแสบ ไม่มี
จริงแล้วเรื่องที่นายสงวนผู้ตายถมน้ำลายใส่แก้วเหล้าเขาเนี่ยเป็นความแค้นเก่านะคะ
แต่มันมีอีกหนึ่งความแค้นที่แค้นมากจนไปกลายเป็นชนวนเหตุเลยก็คือเขาบอกว่านายสงวนคนนี้แอบมาหาป้าอดป้าของเขาเนี่ยหลายครั้ง
กระทั่งล่าสุดเมื่อคืนเห็นทั้งคู่พากันเดินเข้าไปในห้องน้ำเขาก็เลยถือมีดไปนั่งรอที่โต๊ะข้างห้องน้ำ
สักพักเดินกลับไปเอากระปุกพริกป่นที่บ้านแล้วสาดกระปุกพริกป่นเข้าไปในห้องน้ำทั้งกระปุกเลยค่ะ
แล้วก็ไปตามลุงที่นอนอยู่บนบ้านให้มาเห็นกับตา จากนั้นลุงก็กระชากแขนป้าขึ้นไปทะเลาะกันบนบ้าน
แล้วตัวเขาเนี่ยก็ใช้มีดขอด้ามยาวที่ถือติดมาด้วยกระหน่ำฟันนายสงวนจนเสียชีวิต
ย้ำไม่ได้ฆ่าขณะที่นายสงวนนั่งปลดทุกข์อย่างที่ตอนแรกคนเข้าใจกันเพราะว่ากางเกงมันถูกถอดมากองอยู่ที่ข้อเท้า
หลังก่อเหตุเขาก็หนีไปที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านไปนั่งทำใจสุดท้ายก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ถูกจับตัวนะคะ
นายศักดิ์สิทธิ์พูดทิ้งท้ายเอาไว้ประโยคสั้นประโยคเดียวว่า มันสมควรโดนแล้ว
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตำรวจคุมตัวนายสิทธิศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านก็มุงดูกันเยอะนะคะแต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอะไร
นายสิทธิศักดิ์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ ซึ่งชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว
สงวนผู้ตายเนี่ยเคยบวชพระนานถึงห้าปีที่วัดในตำบลสูงเนินที่อำเภอกระสัง
ศึกมาปีกว่าเองแล้วก็กลับมาอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าพ่อแม่เสียไปหมดแล้ว
พี่น้องก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวหลังศึกก็เอาแต่กินเหล้า
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลยนะคะ อืมก็เป็นความแค้นสรุปแล้ว ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของหึงหวงจริงตำรวจก็ตั้งประเด็นนี้เอาไว้เหมือนกันนะคะ